คุณผู้ชมตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ถ้าเกิดว่าได้เลขแล้ว
ก็ต้องเอาไปซื้อซื้อถูกไหมซื้อหวยแล้วต้องซื้อหวยบนดินด้วยนะ
ใช่สิ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยใต้ดินตอนนี้ยังไม่ถูกกฎหมายนะคะ
เพราะฉะนั้นข่าวต่อไปที่จะพูดถึงเรื่องของหวยออนไลน์
ที่ตอนนี้มีแนวคิดจะทำหวยออนไลน์หวยสลากสองตัวสามตัว
ที่อยู่ใต้ดินให้มันถูกต้องมาอยู่บนดินนะคะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
เอาล่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
หนึ่งในประเด็นต่างนักข่าวของเราไปถาม
นั่นก็คือเรื่องของหวยออนไลน์
เมื่อวานนี้นายกพูดประเด็นนี้จับประเด็นได้สามประเด็นหลัก
หนึ่งนายกบอกว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่แนวคิด
ก็ต้องไปทำเรื่องของประชาพิจารณ์ศึกษาข้อดีข้อเสียก่อน
ที่สำคัญประเด็นที่สองนายกบอกว่าก็กังวลนะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีหวยบนดินถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ก็คือสลากออนไลน์สองตัวสามตัวแล้วประชาชนซื้อง่ายขายคล่อง
ก็คือไปซื้อออนไลน์ไปซื้อผ่านแอปพลิเคชันมือถือเข้าถึงกันง่าย
แบบนี้มันจะทำให้คนเล่นหวยกันมากขึ้นหรือเปล่า
มันเป็นการมอมเมาประชาชนหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผ่านมาคนก็เล่นหวยกันเยอะ
หลายครอบครัวเกิดความเสียหายจากการเล่นหวย
อีกหนึ่งประเด็นที่นักข่าวไปถามก็คือ
ท่านลักษณะการขายสลากออนไลน์สองตัวสามตัว
ยุคตอนนั้นรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยปีสี่หกถึงปีสี่เก้ามีการขายสลากออนไลน์สองตัวสามตัวนายกบอกเลย no อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันมันไม่เหมือนกันยุคคุณทักษิณ
มันทำแบบไม่ถูกกฎหมายมันไม่มีกฎกระทรวงรองรับ
แล้วสารก็ตัดสินไปแล้วจำได้ไหมคะต้นปีที่ผ่านมาสารตัดสินจำคุกคุณทักษิณสองปี
นายกบอกว่าอีกประเด็นที่ไม่เหมือนก็คือรายได้ที่ขายได้เนี่ยจะต้องเอาให้รัฐเพื่อไปบริหารต่อ
แต่สมัยคุณทักษิณไม่ได้เอารายได้นับแสนล้านบาทเข้ารัฐไง

สิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่าเอ๊ะทำไปแล้วมันจะคนจะ เล่นหวยได้มากขึ้นกว่าเดิมเปล่า
เธอบอกเขาไปหมดอะ จนไอ้ข้างล่างไอ้คนชอบเล่นเขาก็บ่นไป
เขาบ่นว่าอะไรนะ แหมเสียดาย เจ้ามืออั้นหมดเลยนะผมจะไปรู้ไหมล่ะ ผม
ผมแตะมากๆก็ว่าผมอีก ความสุขคนจน ใช่ไหมแล้วมันกฎหมายว่าไงล่ะไปว่ากันงั้นน่ะ
ในอดีตเนี่ยมันคนละเรื่องกัน เธอบอกว่าวันนี้จะไปย้อนกลับไปอดีตไม่ได้
ผมไม่ได้ทำแบบในอดีตที่ถ้าทำนะ คือเดิมเนี่ยมันมีการฝ่าฝืนกฎหมายใช่ไหม
วันนี้ถ้าเขาจะทำเขาต้องมีกฎหมายกฎกระทรวงกฎต่างเยอะแยะมากมาย
ที่มันผิดเดิมก็คือนำเงินไปใช้โดยขาดการตรวจสอบ รู้ว่ารู้ไหม
แล้วก็ไม่ส่งคืนรายได้กับแผ่นดินเป็นแสนล้านบาท

แปลว่าถ้าทำขึ้นมาปุ๊บจะตรวจสอบได้ทุกอย่างใช่ไหมในรัฐบาลนี้

เริ่มจากตรวจสอบอะไรก่อนดีอะทีนี้
แต่ว่าเอาล่ะตอนนี้ก็ยังคงเป็นเพียงแนวคิดนะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามประธานบอร์ดสลากก็คือคุณพัชระอนันตสิน
บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างที่จะมาขายเป็นหวยออนไลน์เนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเป็นรูปแบบไหนตอนนี้อยู่ในขั้นตอน
ให้คณะกรรมการไปศึกษาเพิ่มเติมภายในสามสิบวัน
ไปรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
หากพบว่าดีก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อทันที
ซึ่งนโยบายนี้นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องของหวยใต้ดินที่มันผิดกฎหมาย
เอามาอยู่บนโต๊ะให้มันถูกกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะ
ยังทำให้รัฐบาลมีรายได้จากการขายหวยบนดินที่มันถูกต้องด้วย
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าที่สุดแล้วจะคลอดออกมาในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองหรือเปล่า
ก็หวังว่าจะทำอย่างถูกต้องแล้วก็เอาเงินไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ